เอามาดูต่อกันที่เสือขึ้นลายกันบ้าง
เขาบอกเลยว่าถ้าเพลงเนี่ยเพลงของพี่ก๊อฟฟักกิ้งใช่ไหม
เมื่อก่อนเคยไล่ไล่ตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย
พี่เอ๊จิรากรร้องจะเหมาะมาก รักเมียมากเมื่อก่อนเขาเจ้าชู้นี่
กิติศัพท์ความเจ้าชู้ของเฮียก็เป็นเลิศอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่พอเจอภรรยาคนนี้หยุดทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็
ทำหน้าที่คุณพ่อลูกสามดี
เร็วนี้เห็นบอกว่าจะมีแพลนยกครอบครัวและเมียรัก
ไปสวีทชำกันที่ตุรกีด้วย

เชิญพี่เอ๊ะจิรากรมาแถลงหน่อยจ้า
จริงคุณเอ๊ทำงานแล้วมีเวลาได้สวีทไหมอะ

ผมว่ามันก็ช่วงเวลาที่ผมทำงานพอดี

แพลนจะไปเที่ยวกันบ้างไหมคะนี่เป็นห่วงแทน

มีที่เห็นอยากไปตุรกี

แฟนครับแล้วผมก็อยากเห็น
ผมก็ไปเล่นงานบอลลูนที่เชียงรายบ่อย
เราอยากอยากขึ้นไปบ้าง ก็เห็นหลายคนไปคุณเจษนะคะเป็นลูกผู้จักก็ไปอยู่ตุรกีตอนนี้ บอลลูนสวยมาก เขาบอกเธอจะบอกว่าพี่เอเตี้ยเหรอ ค่ะก็ใจช่วยครอบครัวนี้แล้วกันส่งลูกเนี่ยเขาบอกเขาปิดละสามคนก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว ชอบก็ไม่บอกพี่เอเออ ไม่ใช่ไปดูบอลลูนไง